ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวที่ทั้งน่าเศร้า แล้วก็ น่าทึ่งน่าอึ้ง
เกี่ยวกับชายเร่ร่อนคนนึงบางทีเราเห็นชายเร่ร่อน
เดินไปเดินมาเก็บของเก่าอะไรก็แล้วแต่แบกถุงมีถุงขยะถุงกระสอบถุงปุ๋ยเนี่ย
ใครจะไปรู้ครับว่ามีคุณลุงชายเร่ร่อนคนหนึ่งเนี่ย
แกเสียชีวิตนะค่ะแบบไร้ญาติอะแต่ไอ้ถุงกระสอบที่อยู่ข้างข้างตัวแกเนี่ย
มีเงินสดอยู่เกือบห้าหมื่นบาท ใช่มีแบงค์ย่อยมีเหรียญมีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือสะสมไว้แบบเนี้ยแต่ถือเป็นถุงเก่าอะ ใครจะไปคิดนะ
ให้วางเอาไว้บางทีเรายังไม่กล้าไปดูเลย เราก็ต้องคิดว่ามีพวกขยกขยะ ใช่
มีของเก่า นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสพบางแก้ว
จังหวัดสมุทรปราการนะครับได้รับแจ้งเหตุว่าพบศพผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
เป็นชายสูงอายุแล้วนอนเสียชีวิตอยู่ อยู่ที่ใต้สะพานข้ามแยกกิ่งแก้ว
ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ไปตรวจสอบครับพบว่า เป็นผู้ชายอายุน่าจะสักหกสิบถึงเจ็ดสิบ
เป็นคนเร่ร่อนนอนเสียชีวิตอยู่ที่ใต้สะพาน
มีกระสอบกับถุงบรรจุของเป็นพวกของเก่าขวดพลาสติก
อะไรพวกเนี้ยวางอยู่ใกล้ใกล้ตัวซึ่งจากการตรวจสอบ
กระสอบปุ๋ยนะที่วางอยู่ข้างตัวผู้ตายนะครับ
ปรากฏว่าพบเงินทั้งแบงค์แล้วก็เหรียญนะ
ถ้าเป็นแบงค์นี่ก็ทั้งแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อย
แบงค์ห้าร้อยก็มี อยู่ในกระสอบนะเป็นจำนวนมาก
เอามานับนะคุณเขมสอนค่ะสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบบาท
อืม แต่ไม่มีเอกสารประจำตัวอะไรของผู้ตายเลยนะครับ
ตอนนี้ก็ส่งศพให้กับมูลนิธินำส่งไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนรุบดินสมุทรปราการ
เพื่อช่วยให้ชนะสูตรหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดนะครับนี่ฮะ
ตำรวจเขาก็นั่งนับกันนับแบงค์นับเหรียญของผู้ตาย
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
แถวแถวบริเวณใต้สะพานข้ามแยกกิ่งแก้วไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้น
นายพิพงศ์คงรัชตะพินโยเป็นชาวบ้านที่เปิดร้านค้าอยู่แถวนั้นบอกว่า
เขาเนี่ยแหละเป็นคนบอกให้เพื่อนที่เป็นคนขับรถสองแถวช่วยข้ามฝั่งถนนไปดูคุณลุงชายเร่ร่อนหน่อย
ว่าเออเป็นยังไงบ้างยังอยู่แถวนี้ไหมเพราะไม่เห็นลุงคนนี้ มา สามสี่วันแล้ว
ค่ะปกติต้องเห็นแกต้องเดินมาเก็บของเก่ามาเก็บขยะแถวบ้านแถวร้านของเขาทุกวันอะ
แต่ทีนี้ไม่เห็นมาสักสามสี่วันแล้วก็เอ๊ะไปไหน
พอเพื่อนที่ไปดูนะครับที่เป็นคนขับรถสองแถวก็ข้ามฝั่งไปดู
อ้าวพบว่าแกนอนตายแล้ว
เขาจะมาเก็บของเก่าทุกวัน วันนั้นไม่มาประมาณสามวัน
ผมก็เลยให้รถสองแถวเนี่ยคนขับรถข้ามไปดูว่าอยู่ไหม

เที่ยวก่อนนู้นหลายปีแล้วนะเขาเคยทำเงินหายไปแสนกว่าบาท
เขาเก็บเงินไว้ตรงนี้ที่นอนเขาอะแล้วหายไปเป็นแสนเลย
เขาพูดเองนะไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมเห็นนะ
เขาเก็บจากอะไรเขามีรายได้จากอะไรอะฮะ
เก็บของเก่าเก็บเหล็กเก็บอะไรเมื่อก่อนก็จะมีแรงเยอะนะ
จะเก็บพวกเหล็ก ทุกอย่างอะ
แกเคยบอกทำเงินหายแสนกว่าบาท ค่ะ คือบอกไปตอนนั้นไม่มีใครเชื่อ
แต่ถ้าตอนนี้อาจจะน่า ดูนี่ยังมีโอ้โหเกือบห้าหมื่นอะ เชื่อแล้วล่ะเออ
นายบุญศรีนาวุฒิที่มีอาชีพเก็บของเก่าเหมือนกันนะครับก็อยู่แถวนี้เหมือนกัน
บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่ารู้จักกับผู้ตายมาห้าปีกว่าแล้ว
เจอกันบ่อยปกติผู้ตายจะมานอนแถวนี้เป็นประจำ
ผู้ตายไม่มีลูกไม่มีเมียนะฮะเป็นคนขยันทำงาน
ชอบเก็บเงินแต่ไม่ชอบใช้คนแถวนี้ก็สงสาร
เวลาเห็นก็ให้ข้าวให้น้ำเป็นประจำ แกไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
ว่างก็จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นที่เก็บขยะ
เก็บของเก่าเก็บขยะเอาไปขายแล้วก็จะมีรถมารับซื้อต่ออีกทีหนึ่ง
ปกติแล้วเขาใช้ชีวิตอยู่ยังไงบ้างเนี่ย ก็กินแล้ว
เขาก็เก็บข้าวเก่ากินแล้วเขาก็นอนแล้วก็เอาของไปขาย
นี่ที่นอนเขา ใบเนี้ย นี่ก็ของเขาเขานั่นเขาเก็บสะสมไว้ ครับ
ปกติเขาเป็นคนขยันหาเงินรู้ไหมครับว่าเขามีเงินเก็บเยอะขนาดนั้นเนี่ย
มีดิมีคนนี้ให้คนนี้ให้แกก็ขายของเก่าด้วยขายมาห้าปี
แกเหล้าไม่กินไม่อะไรนะไม่กินเหล้ากินยาเลย
ไม่ใช่ฆ่าตัวตายหรอกเป็นโรคประจำตัว โรคประจำตัว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไรฮะพักหลังๆเขาเป็นยังไง
แกเดินกระเปกกระเปกแบบไม่สบาย ไม่มีใครทำอะไรแกหรอกแกอยู่มานานแล้ว
ส่วนความคืบหน้าคดีนะครับพันตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณภูมิกับการสพบางแก้ว
บอกว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุและสอบถามชาวบ้านในย่านที่พบศพ
ทราบว่าชายคนนี้เป็นคนเร่ร่อนพักอาศัยอยู่ใต้สะพานมาห้าปีกว่าแล้ว
อาชีพก็คือเก็บพวกวัสดุของเก่าเอาไปขาย
นะฮะ ในที่เกิดเหตุไม่มีหลักฐานอะไรของผู้ตายเลยที่จะแจ้งว่าเป็นใครที่ไหนอะไรยังไง
กระสอบที่บรรจุเงินมีสองถุงตำรวจตรวจนับแล้วทั้งหมดมีเงิน สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท
ส่วนใหญ่ก็เป็นเหรียญแล้วก็แบงค์ยี่สิบห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยปะปนกันไป
ว่าเป็นเงินที่ผู้ตายเวลาขายของเก่าได้ก็เก็บเอาไว้ใส่กระสอบเอาไว้
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับจะรอญาติมาติดต่อนะฮะ
ถ้าไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นญาติของผู้ตายเงินทั้งหมดจะเอาไปทำบุญให้กับผู้ตายนะครับ
ศพของผู้ตายตอนนี้ส่งไปชนะสูตรอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สมุทรปราการ
ใครคิดว่าเป็นญาติก็ลองติดต่อสพบางแก้ว
สาเหตุเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากหัวใจล้มเหลวแต่ต้องรอการชนะสูตรอย่างละเอียดของแพทย์อีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ก็เก็บลายนิ้วมือเก็บดีเอนเอของผู้ตายเอาไว้ตรวจพิสูจน์แล้วนะครับ
ก็เท่ากับว่าตอนนี้ก็คือขอประกาศตามหาญาติ ติดต่อสพบางแก้วได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ตำรวจที่สพบางแก้วบอกว่า

อยู่ที่ชนบุรีแต่ตำรวจบอกยังไม่ปักใจเชื่อ
บอกว่าเดี๋ยวมาเจอตัวแล้วก็เอาพยงพยานหลักถงหลักฐานอะไรมาดูกันก่อน
เพราะว่ามันมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไงก็ต้องเอาให้ชัดเจนนะคะ